ไปดูเรื่องของฝนทิ้งช่วงกันหน่อยนะคะตอนนี้ชาวไร่ชาวสวนเกษตรกร
ต่างๆเนี่ยก็เดือดร้อนกัน แต่ละพื้นที่เขามีพิธีการหอฝน มีพิธีการแห่ขอ ค่ะ
ก่อนเลยค่ะชาวบ้านกว่าร้อยคนเขาก็ร่วมกันทำพิธีขอฝนกัน
เป็นพิธีเต้านางด้งค่ะ
เขาบอกว่าเป็นการขอฝนจากพญาแถนตามความเชื่อดั้งเดิม

พิธีนี้จะเป็นการสวดอ้อนวอนบูชาพญาแถนนะคะ

เพื่อให้เกษตรกรมีน้ำทำนา
อุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้ในพิธีก็คือนี่เลย
กระด้งสองใบไม้คานสี่อัน
จากบ้านของหญิงม่ายด้วยนะ

จากนั้นชาวบ้านก็จะเสิร์งขอฝน
แล้วก็ค่อยมีการเสี่ยงทายกันต่อไป
ส่วนที่อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชศรีมานะคะ
ชาวบ้านก็ร่วมกันทำพิธีแห่นางแมวขอฝน

ชาวบ้านแต่งตัวเป็นง้อป่าค่ะ

หวังให้ ฝนตก ต้องตามความเชื่อ อ๋อนี่ไง
คือหลายครั้งเมื่อก่อนเขาเอาแมวจริงมาแห่
หลังเนี่ยเริ่มเปลี่ยนเป็นตุ๊กตาคิตตี้บ้างอะไรบ้าง
เพราะว่าหลายคนมองว่าสงสารแมวมัน
แดดร้อนขนาดนี้เอาไปแห่กลางแดดเปรี้ยงตายพอดี

ใช่ก็เลยเนี่ยค่ะเริ่มประยุกต์เริ่มปรับเปลี่ยนกันนะคะ
เลยกลายเป็นเนี่ยแต่งตัวเป็นเงาะป่าดำแทนบ้าง
บางคนแต่งตัวเป็นแมวดำแทนแล้วก็เอาน้ำมาราดแบบนี้ค่ะ
ชาวบ้านเองนอกจากมาร่วมทำพิธีแล้ว

เพื่อให้ไปทำบุญแล้วก็ถวายวัดด้วย

ตอนนี้แม่อายสะอื้นแล้วจริงนะคะ
เพราะว่าแรงหนักแห้งหนักจริงค่ะ
ชาวบ้านชาวช่องตอนนี้ก็ทำอะไรไม่ได้
ช่วยใครต้องก็ต้องช่วยเหลือตัวเองนะคะ

ฟังธรรมเทศนากันที่ชื่อว่ามัชชาพระยาปลาช่อน
ซึ่งก็เป็นการสวดคาถาปลาช่อนเพื่อขอฝน

ในภาวะที่บ้านเมืองประสบภัยแรงแบบนี้นะคะ
คือฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล
แล้วก็แห้งแรงผ่ากลางฤดูฝนแบบนี้นะคะ
ชาวบ้านก็ช่วยกันตกแต่งเครื่องสังเวยเป็นรูปพญานาคทำจากฟางข้าว
แล้วก็ปลาช่อนทำจากไม้วางไว้บนแพร่ไม้ไผ่

จากวัดศรีลาอาจมาประกอบพิธีบริเวณอ่างเก็บน้ำ
ห้วยช้างศรีตรงนี้นะคะ